รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะฮะ

สิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับท่านผู้ชมฮะ

เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ
สามารถแก้คุณสัยมนต์ดำได้
แล้วก็เขียนยันอยู่ดีเป็นของของเขาที่ติดตัวมา
ตั้งแต่เมื่อชาติที่แล้วเขียนยันได้โดยที่ไม่รู้ตัวเอง
ครั้งหนึ่งเขาเคยมาในรายการของเราแล้วล่ะ
เขาบอกว่าหน้าที่ของเขาคือต้องเอายันที่เขาเขียนมาให้มดดำ
ถูกต้องนะฮะแต่ที่มากกว่านั้นนะครับ
เขาสามารถนะครับพาตัวเองนะครับย้อนกลับไปในอดีตชาตินะครับ
กลับไปตั้งแต่ที่ยังไม่มีโลกนะครับ
ไปรู้ไปเห็นนะครับว่าทำไมนะต้องถือกำเนิดโลกขึ้นมา
แล้วสิ่งแรกนะครับที่ลงมาเกิดบนโลกนั้นไม่ใช่คนนะฮะ
แต่จะเป็นอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปพูดคุยกับเขาครับ
กับหมอดูต้องจิตครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีพี่หนุ่ม

หมอต้องมาเยี่ยมเยี่ยนมูไนท์กับเราแล้ว
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับชีวิตของหมอต้องกันหน่อย

เด็กนี่เข้าโรงพยาบาลหรือว่าเข้าไปหาคลินิกบ่อย
ไปหาพระท่านก็บอกว่าอาจจะไปชนถูก สัมภเวสีเจ้าที่หรืออะไรอย่างนี้
ทีนี้ก็เลยพอทุกครั้งที่จัดกระทงมีกระทงใบตอง
แล้วก็จัดมีข้าวสวยเล็กมีขนมหวานมีกับแก้มอย่างหนึ่ง
แล้วก็มีน้ำเปล่า ตามต้นไม้วัดทางสามแพ่งหาย
คุณกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่สบายหรือคุณป่วยเนี่ย
แม่ก็มักจะบอกว่าต้องไปทำพิธีจุดกระทงหรือจัดกระทงเนี่ย
ประมาณนั้นแล้วประมาณสักวันก็หายไข้ก็จะลดอะไรประมาณนั้น

สามารถมองสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นได้
คุณจำเหตุการณ์แรกในชีวิตของคุณได้ไหมฮะ
เหตุการณ์แรกนี่ย้อนไปสมัยเด็กก็อาจจะมองเห็นคล้ายเงา
หรือว่ามีคนมาคุยด้วยแล้วเราแม่ก็บอกว่าเรามักจะคุยกับใครก็ไม่รู้

แต่ทีนี้ถ้าชัดเจนเนี่ยก็คือน่าจะเป็นช่วงมัธยมก็คือ
เราก็จะเริ่มมีสังคมเราเรียนชายล้วนเนี่ยเราก็จะมีเพื่อน
แล้วเราก็จะพูดเฮ้ย มันไม่รู้มันปากมันบอกเฮ้ยระวัง ซวยนะเว้ย
ระวังไม่สบายนะระวังแบบอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้
คือพูดไปอย่างนี้เช้ามาวันรุ่งขึ้นแขนหักมาเลยเข้าเฝือกมาเลย
มึงรู้ได้ไงวะไม่รู้ว่าหน้ามึงบอกบุญอย่างนั้น
เห็นหน้าแล้วมันบอกบุญเหมือนกับคนที่กำลังเศร้าแล้วตาคอประมาณ
เราก็จะเห็นเป็นพลังงานมากกว่าในรอบตัวเขาประมาณนี้
ว่าคนคนนี้มันซวยเพราะว่าพลังงานรอบตัวมันไม่ดี

ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะแต่ตอนหลังเนี่ยพอผมดูพวกสารคดีมาก

คือคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะมีพลังงานความร้อนนี่อธิบายแบบแบบเป็น

ก็คือเราจะมีพลังงานความร้อนพลังงานความร้อนเนี่ยมันมีสี
มันมีสีสันบอกว่าคนนี้กำลังสบายดี
กำลังโกรธกำลังหิวหรือว่ากำลัง เลือดลมเดินไม่ดี
อย่างคุณหนุ่มตอนนี้คุณมองเห็นว่าพลังงานเป็นยังไง
บอกแบบสีแล้วกันนะฮะบอกเป็นเฉดสี

แสดงว่าก่อนเข้ารายการก็คงตั้งสมาธิเข้ามาแล้วว่าเออเดี๋ยวกำลังจะทำงาน

แต่ว่าถ้าเกิดมันสบายดีกว่านี้มันจะเป็นสีออกฟ้า

แต่ว่าเดี๋ยวมาทำงานก่อนอะไรประมาณนั้น

อันนี้มันจะออกเหลือบชมพูนิดนึง

พี่มดดำนี่อาจจะมีเรื่องในหัวที่มันไปไกล

เฮ้ยเดี๋ยวกูกลับแล้วเดี๋ยวจะไปหาใครยังไง

ก็คือแอบจะไปเที่ยวหรือนัดใครไว้ประมาณนั้น
ขอโทษนะไอ้คำว่าพลังของพลังงานของคุณมันมันคือวิญญาณ
ไม่ใช่พลังงานคือเหมือนเลือดที่วิ่งผ่านระบบของเราทั่วร่างกาย

ซึ่งเพราะเอิญว่าผมดันมองเห็นตรงนั้นไง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้ยินได้เห็นตลอดเวลาเนี่ย
พอหลังจากนั้นคุณก็เลยเริ่มที่จะแบบไปทักทายคนนู้นคนนี้เขา

นั้นเริ่มเห็นเป็นพลังงานที่มากกว่านั้นละ

มันกำลังคิดทำอะไรอยู่เหมือนอ่านความคิดเขาได้ในคลื่นความถี่เล็ก
ในใจมันคิดว่าเดี๋ยวมันกำลังจะแขวนคอตายแน่เลย
พี่ ผมอย่างนี้นะพี่กำลังคิดอย่างนี้ใช่ไหม
คือมันจริงก็คือเหมือนลองของเนี่ย
คุณเที่ยวไปดูของคนนู้นคุณเที่ยวไปดูของคนนี้

ยังไงคุณไปรับยังไงคุณไปเจอเขาได้ยังไงคนนี้
เดินเจอกันตรงป้ายรถเมย์เนี่ยไม่รู้จักกันด้วย

สะดุดหันไปมองเหมือนกับเขามีพลังงานที่
ที่เป็นเจ้ากรรมในเวรที่อยู่ในเนื้อ เดียวกันออกมาเหมือนกับ อืม
ถ้าพูดให้หลอนหน่อยก็คือเหมือนมาขี่คอเขาอยู่

เป็นแบบเป็นเป็นเหมือนมนุษย์ขี่คอเขาอยู่
เหมือนก้อนเมฆสีดำขี่คอเหมือนกับรองหมอน

เพราะปกติพลังงานมันจะเสมอร่างมนุษย์

แต่สีอะไรก็ว่ากันนี่มันกลายเป็นเหมือนกับเกาะไหล่
เฮ้ยมันไม่ใช่มันผิดปกติแล้ว

พี่พี่กำลังจะฆ่าตัวตายใช่ไหม

ไอ้ก้อนเมฆนั้นแทนที่จะหายไปแม่งลอยมาอยู่ที่เราครึ่งหนึ่ง
แล้วมันก็ไม่ดีนะก็คือพออย่างนี้สะสม
มันก็เข้าตัวเราหมดรวมแล้วก็เป็นพลังงานก้อนใหม่ที่อยู่ในตัวเรา
มันมีผลอะไรกับคุณบ้างไหม เรียกว่าผมกระเพาะปัสสาวะอักเสบไม่สบาย
หวัดใหญ่งูสวัสดิ์ก็เป็นเป็นตรงนี้เลยขึ้นชายโครงเลย

คืออีกสองวันหลังจากนั้นที่แก้เขาเบ็ดเสร็จ
แล้วเสียงมันลอยมาเลยว่านี่มันเป็นเรื่องของกู

แต่คุณกลับไปขวางเจ้ากรรมในเวรของเขา
เจ้ากรรมในเวรของเขาก็เลยพยายามที่จะบอกคุณว่า

นั่นคือเหตุการณ์หนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ไม่เป็นสุข

แก้ไงนอนเข้าโรงพยาบาลตามสเต็ปเลย
ไม่แก้แก้อะไรก็ไม่ได้แก้ตัวเองก็ไม่เป็น
เออทำไงได้ก็ต้องนอนรับสภาพไปเข้าโรงพยาบาลไป

คุณกลายเป็นหมอดูแล้วก็ไปช่วยเหลือคนเขาได้ยังไง